เรื่องราวของการใช้หัวสมอง
ในการคิดตัวเลขเนี่ย
จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ

เร็วจนเรียกว่าตามไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ถูกนะคะกดถูกอยู่นะคะ
กดถูกเป๊ะเธอคนนี้นี่มีความเชี่ยวชาญ

เมนูอาหารแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ปุ๊บ
ลูกค้าถึงกับนั่งเงียบอึ้ง

บอกเลยดีกว่าบวกมาแล้วเท่าไหร่

จริงมือก็เร็วปากก็เร็วด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่ามีความรวดเร็วเพราะคล่องแคล่วเชี่ยวชาญทำมานานเป๊ะจริงๆเลยนะคุณผู้ชมคะ
ซึ่งแม่ค้าสาวสวยคนนี้ก็คือคุณฟ้า เจ้าของร้านนายฮอปูดอง ร้านดัง
ร้านดังแล้วคุณฟ้าเนี่ยเขาจะคิดเลขแบบนี้เขาจะคิดเงินแบบนี้แหละ
แล้วลูกค้าชอบไงชอบให้คุณฟ้ามาคิดเลขแบบนี้
ผมชอบตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวมันจะมีบินออกมาเดี๋ยวคุณดู
คือเขากดจริงใส่จริงแล้วนับคำนวณจริง
ตัวเลขก็ออกมาเป๊ะตามยอดที่เราสั่งอาหารเลยนะ
ร้านนายฮ้อปูดองอยู่บางบัวทองนนทบุรีคุณผู้ชมลูกค้ารู้
แฟนคลับรู้ ทุกคนรู้นะจ๊ะ ทุกคนรู้
เวลาไปกินอาหารร้านนี้คุณฟ้าก็จะมีสไตล์การคิดเลขเร็วแบบนี้
ไม่ถือว่าโปรโมทอะไรเล่าสู่กันฟังว่าเป็นทักษะเทคนิค
ใครอยากจะไปพิสูจน์กับตาก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ใช่แล้ว